จากภาคใต้นะครับ ขึ้นไปภาคอีสานนะครับครับ
ที่จังหวัดสุรินครับคุณผู้ชมครับ

ขี้ไต้ที่ยกคบเพลิงนะฮะแบบนั้นแหละครับ
สมัยนี้นะครับขี้ไต้เขาพัฒนานะครับ

นี่ครับชาวบ้านที่บ้านตะโกตำบลตระแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
รวมกลุ่มผลิตคิดไต้เม็ดครับเชื้อเพลิงสำหรับจุดก่อไฟ
เปลี่ยนรูปแบบคิดไท่จากไม้แท่งเป็นเม็ด
สะดวกในการจุดไฟง่ายต่อการขนส่ง
เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่ผลิตขี้ไต้
นายเกียรติศักดิ์งามเชยผู้คิดค้นและประธานกลุ่มผลิตคิดใต้เม็ด
ก็บอกว่าแรกก็เริ่มทำขี้ใต้แท่งยาวส่งขาย
แต่มีลูกค้ามาบอกว่าใช้ลำบากอยากได้แบบที่จุดไฟติดง่ายมีไหม
จึงเป็นโจทย์ให้มาคิดทำเป็นขี้ไต้เม็ด
ใช้เวลาพัฒนามา สอง ปีครับ โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุรินทร์
ก็เข้ามาส่งเสริม จัดเป็นกลุ่มผลิตขี้ไต้เม็ด มีสมาชิกนะครับ ยี่สิบห้า ครอบครัวเลยทีเดียว
ส่วนผสมของขี้ไต้เม็ดจะมีขี้ยางพารานะครับแล้วก็มีหัวเชื้อขี้ไต้และยางของต้นยางนา
นำมาบดรวมกันครับแล้วก็คลุกคลุกคลุกผสมกับขี้เลื่อย
แล้วนำมาห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ปั้นเป็นเม็ดกลม
จากนั้นก็นำไปต้มในน้ำละลายเทียนเก่าเป็นพาราเฟน
เพื่อเคลือบให้ขี้ไต้เม็ดคงรูปครับและลดควันนะครับ

สมาชิกในกลุ่มก็จะรับงานไปทำทั้งการห่อหนังสือพิมพ์เป็นเม็ด
ได้ค่าจ้าง หนึ่งร้อย บาทต่อ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะครับ
เดือนหนึ่งก็ได้หลายพันบาทส่วนคนที่แพ็คลงถุงก็ได้ค่าจ้าง
ละสองร้อยบาทครับนี่แหละครับดังภาพที่เห็นนะครับ
โดยหนึ่งถุงเล็กมีแปดเม็ดขายถุงละสามบาทห้าสิบสตางค์

ลูกค้าหลักอยู่ในกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน
รวมทั้งภาคอีสานนะครับ

เบอร์โทรดังเก่าที่ขึ้นหน้าจอนะครับ
ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ครับ

หนึ่งเดียวในประเทศไทยขี้ใต้เม็ดนะครับ